ไปตามความคืบหน้ากรณีที่มีทนายคนหนึ่งฮะเป็นทนายที่จับคดีใหญ่
แล้วล่าสุดก็ไปว่าความให้กับคดีของวัดแห่งหนึ่งด้วย
เห็นว่าก็มีเรื่องราวของเงินเนี่ยหลายร้อยล้านบาทนะครับ
จู่ครับมีคนติดต่อได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่กลับบ้านมาหลายวัน
เมียไม่สบายใจให้ตำรวจกองปราบช่วยเหลือ
เห็นว่าเจ้าตัวมีอาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
แล้วพอไปเจอเนี่ยเหมือนจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดสติ
และสุดท้ายเสียชีวิต
ย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่มีคนติดต่อทนายสมยศคนนี้ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังช่วยอยู่กำลังหาทางช่วยอยู่ คลิปนี้เป็นคลิปที่นายกิติภูมิสิริพันธ์

พรรคไทยสมาร์ทโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะฮะ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนช่วงเกือบเที่ยง
บอกว่าด่วนทนายสมยศสุขใจ
ที่ว่าความคดีวัดเทวสุนทรหายตัวไปตั้งแต่วันก่อน

แล้วภาพที่พบก็คือเหมือนจะถูกทำร้ายจนพูดไม่ได้

เพื่อจะได้ไปช่วยชีวิตทนายสมยศ
และสังเกตเห็นเหมือนกับว่าเลนแว่นฝั่งหนึ่งหลุดออกไป

แล้วสภาพเหมือนจะหมดแรงเหมือนพูดไม่ไหว

เหมือนตาข้างหนึ่งดูเหมือนปิด

เขาก็เลยเป็นห่วงว่าถูกทำร้ายหรือไม่อย่างไร
พอคลิปนี้ถูกโพสต์และแชร์ออกไปครับ

คืนถัดมาตำรวจสนโครครามรับแจ้งว่า

มีอาการอ่อนเพลียอยู่ภายในรถกระบะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ใกล้กับปากซอยประเสริฐมนุกิจ สิบห้า เขตลาดพร้าวกรุงเทพครับ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพยายามจะเรียกทนายสมยศ
แต่เจ้าตัวเหมือนกับจะไม่ตอบสนองแล้วฮะ

สุดท้ายต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปลุกเท่าไหร่เขย่าเท่าไหร่ก็หายใจแผ่วแล้ว

ด้วยสาเหตุคือหลอดเลือดหัวใจตีบ

ไม่ได้พบร่องรอยบาดแผลอื่นตามร่างกาย
เราได้วงจรปิดภายในซอยใกล้จุดเกิดเหตุ
จับภาพรถกระบะของทนายสมยศนะครับ
ขับจากถนนลาดพระลาดประเขา

บ่ายสามโมงสิบแปดนาทีวันที่สิบหกพฤศจิกายน
แล้ววงจรปิดมุมนี้ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
คือปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเองครับ

รถทนายสมยศเนี่ยขับผ่านและมุ่งหน้าไปทางปั๊มน้ำมันครับ
หลังจากนั้นมีคนไปเจอ
แล้วก็พบว่าเจ้าตัวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ด้วยสาเหตุก็คือหลอดเลือดหัวใจตีบ
โดยที่ไม่ได้พบร่องรอยบาดแผล
เหมือนกับการถูกทำร้ายตามเนื้อตามตัวแต่อย่างใด
ล่าสุดเช้าที่ผ่านมาครับที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ทางคุณแม่และญาติของผู้ตายติดมาติดต่อรับศพ

ทางนักข่าวเข้าไปสอบถามข้อมูล
แต่ว่าทางญาติเนี่ยปฏิเสธไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เราก็เลยลองพูดคุยกับหลานของผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ
รอผลชันสูตรจากนิติเวช อีกประมาณ สี่สิบห้า วัน
รอสรุปผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
คือยังก็ต้องรอผลทางชันสูตรพลิกศพจากนิติเวช
อีกประมาณ สี่สิบ กว่าวันอยู่ดีตามกฎหมายนะครับ

แต่เบื้องต้นก็ขอบคุณทางสื่อมวลชนมากครับ
ที่ช่วยติดตามของคุณปู่สมยศ

เบื้องต้นก็ ตัวกับผมนั้นก็คงต้องรอผลทางพงศพนักงานสอบสวนต่อไปครับ

ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดเทวสุนทร
ซึ่งก็เป็นวัดที่ทนายสมยศรับว่าความให้นั่นเองนะฮะ
นักข่าวก็เลยไปคุยกับพระเด็จพระคุณเจ้า
เจ้าอาวาสวัดเทวสุนทรพระครูโคสิตบุญญากรครับ
บอกว่ารู้จักกับทนายสมยศมานานแล้ว
โดยทนายเขาเนี่ยเคยมาบวชอยู่ที่วัดหนึ่งพรรษา
ปีที่แล้วทนายสมยศมาเป็นทนายว่าความให้ทางวัด
วัดมีข้อพิพาทกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
สารก็ตัดสินให้มหาวิทยาลัยเนี่ยจ่ายเงินให้กับวัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ครับวัดเนี่ยยังไม่ได้เงินส่วนนั้นมาเลย

ทนายสมยศเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลให้กับทางวัด
สาเหตุการตายของทนายนั้นหลวงพ่อบอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไร
แต่ว่าหนึ่งวันก่อนที่จะไปพบร่างทนายเขาเนี่ย
หลวงพ่อให้พระเลขาโทรไปหาทนายสมยศ
เจ้าตัวก็ยังรับสายแล้วก็พูดคุย
น้ำเสียงนี่คือเหมือนกับคนจะไม่มีแรงนะฮะ

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับเพื่อนของทนายสมยศนะฮะก็คือหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ท
คนที่วีดีโอคอลติดต่อกับทนายสมยศได้
หนึ่งวันก่อนที่จะไปพบว่าเจ้าตัวหมดสติ

แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตได้
เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ทนายสมยศหายตัวไป
เขาพยายามติดต่อแต่ก็ติดต่อไม่ได้ครับ

พยายามติดต่ออีกหลายครั้งครับจนกระทั่งเจ้าตัวรับสาย

ส่วนตัวแล้วรวมไปถึงเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม

คลิประหว่างที่โทรพูดคุยผ่านวีดีโอคอร์ครับ
ทนายสมยศคลิปนั้นถือเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่ทำให้ตั้งข้อสังเกต
ได้ว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
กับตัวของทนายเขาหรือไม่อย่างไร
เพราะที่มีข้อมูลจากทางปั๊มออกมาก่อนหน้านี้ว่า

ทนายออกมาจากรถแล้วมานั่งพิงกำแพง

เพราะว่าวีดีโอคอลหาทนายตอนเก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาที
ถึง สิบโมงยี่สิบนาทีครับ
แล้วก็มีการโชว์เวลาที่บันทึกภาพเอาไว้
ให้กับคุณเลิฟระวีการของเราได้ดูด้วยนะฮะ
เพื่อยืนยันว่าช่วงเวลานั้นเขาวีดีโอคอลพูดคุยอยู่
จะไปนั่งพิงกำแพงเป็นนานครึ่งชั่วโมง

ซึ่งหากทางปั๊มหรือตำรวจมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่บอกว่าทนายสมยศเนี่ยลงจากรถมานั่งพิงกำแพง

จะได้ไขข้อสงสัยให้กับบรรดาครอบครัวญาติญาติ
แล้วก็ผองเพื่อนที่รักทนายสมยศครับ
แต่ในคลิปเนี่ยมันชัดเจนฮะถูกทำร้ายเลย

แล้วกับ บิดเบือนสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไม่มีการบาดเจ็บ
คือโทษว่าแกสุขภาพไม่ดีอย่างเดียว
ซึ่งตรงนี้มันแปลกมากอะคือผมก็ไม่รู้นะว่ามันจริงไม่จริง
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกที่ผมสัมผัสมากับตัว
และจะบอกให้ว่าถ้าไม่มีคลิปวิดีโอที่ผมโทรไปเนี่ยนะครับ

คือใครที่แกล้งบิดเบือนเนี่ยเราจะเสร็จเขาเลย นะฮะ
เพราะฉะนั้นคลิปวีดีโอที่ผมโทรไปเนี่ยสำคัญมากเลย
ขอให้ใช้เป็นพยานอย่างดีในการที่จะสืบหาความจริง
ในขณะที่เพื่อนรุ่นน้องในกลุ่มที่ทำงานกับทนายสมยศนะครับ
บอกว่าทนายเนี่ยเคยบอกเรื่องทำคดีกับทางวัด

แต่ไม่ได้ปรึกษารายละเอียดของคดีนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ทางวัดกับตัวของทนายสมยศ
ที่รู้รายละเอียดว่าไปกระทบกับใครหรือไม่อย่างไร
ทีมข่าวย้อนกลับไปสอบถามข้อมูลณปั๊มที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ยืนยันว่าให้ภาพหลักฐานวงจรปิดกับตำรวจไปแล้ว
และยืนยันหลักฐานจากกล้องปรากฏว่า
ตั้งแต่ช่วงแรกที่ทนายสมยศขับเข้ามาจอดในปั๊ม
จนถึงวินาทีที่เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเนี่ย
นำส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็มีรายละเอียดเก็บภาพเอาไว้ได้ทั้งหมด

ดังนั้นเดี๋ยวรอสรุปผลการชนะสูตร
อย่างละเอียดและเป็นทางการอีกครั้งจากทางโรงพยาบาล
ว่านายสมยศนั้นเสียชีวิตจากโรคประจำตัวกำเริบ
หรือเกิดจากสาเหตุใด
เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มของเพื่อนพี่น้อง

ยังเคลือบแคลงใจสงสัยอยู่นะฮะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ